เคยได้ผู้ชาย พูดตรงๆนะ กูสู้ไม่ได้แล้วแหละตอนเนี้ย ดูใช่ป่ะเลยหนูเป็นลุกนะหนูเป็นลุกนะหนูเป็นลุกนะ เคยซื้อกินหรือเปล่าคะ คุยกันดีกว่า
สบายใจแฟร์ๆกัน กันก็ได้แล้วไม่ต้องอะไรก็ได้อย่างนี้ก็ได้ เป็นเพื่อน
อะไรกันอะไรกันแล้วจบจบไปอย่างนี้ก็ได้ เซ็กในวัดมีไหมคะ?

บาร์โฮสนี่แบบเด็กๆเลย
ส่งเด็กส่งเนรกัน